พูดถึงชื่อของบรรหารศิลปอาชา

เพราะว่าเป็นทั้งผู้ใหญ่ในวงการการเมือง

รวมถึงยังดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองไว้มากมาย
แล้วก็มีการทำเรื่องราวที่เป็นคุณอุปการณ์แก่ประเทศ
รวมถึงแก่จังหวัดไว้มากมายด้วยเหมือนกันนะคะ
วันนี้ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวี
จะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเรื่องราวดีต่าง
แล้วก็ผลงานของคุณบรรหารให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นความสูญเสียครั้งสำคัญของประเทศ

การเมืองอย่างนายบรรหารศิลปอาชา
อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศ
ถึงแก่อนิจกรรมด้วยวัย แปดสิบสาม ปี
นายบรรหารเป็นชาวสุพรรณบุรีโดยกำเนิด
เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพัน
สมรสกับคุณหญิงจำใสศิลปะอาชา

สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีและโท
จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ก่อนที่นายบรรหารจะโลดแล่นบนถนนการเมือง

ด้วยการเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ใช้ชื่อว่าบริษัทสหศรีชัย

นายบุญเอื้อประเสริฐสุวรรณคนบ้านเดียวกัน
ชักชวนให้เข้าสังกัดพักชาติไทย

ได้รับเลือกตั้งเป็นสสจังหวัดสุพรรณบุรีสมัยแรก
และการเลือกตั้งสอสอทั่วไปในทุกครั้ง

ได้รับความไว้วางใจจากคนสุพรรณบุรี
ให้เป็นตัวแทนรัศดรเข้าไปทำงานในสภา
เมื่อสะสมประสบการณ์ทางการเมืองสักระยะ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเลขาธิการพรรคชาติไทย
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับความไว้วางใจให้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค
และเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรปีเดียวกันครั้งแรก
ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพัน
ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด
ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายบรรหารได้รับภารกิจจัดงานสำคัญระดับชาติหลายครั้ง
โดยเฉพาะการจัดพระราชพิธีกาญจนาพิเศษ
ประเทศไทยต้องเป็นเจ้าภาพประชุมผู้นำเอเชียยุโรป
เป็นเจ้าภาพประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ ห้า
และเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่
ผลงานทางการเมืองชิ้นโบแดง คือนำพรรคชาติไทยริเริ่มเปิดแคมเปญหาเสียงปฏิรูปการเมือง
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนเป็นรากฐานสำคัญก่อนนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพัน
สิ่งที่นายบรรหารต้องเจ็บปวดที่สุดคือวันที่พรรคชาติไทยที่มีตำนานถึง สามสิบสี่ ปีต้องปิดฉากลงในวันที่เขานั่งหัวหน้าพรรคด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคชาติไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และต้องถูกตัดสิทธิ
ทางการเมืองเป็นเวลา๕ปี
ตำแหน่งสุดท้ายทางการเมืองหลังนายบรรหารพ้นโทษแบนการเมืองแล้ว
ก็ไม่ละทิ้งยังคอยเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนามาโดยตลอด
แม้วันนี้จะไม่มีลมหายใจของมังกรการเมืองแห่งสุพรรณบุรี
หรือเจ้าของฉายาหลงจู้การเมืองไทย
หรือแม้แต่คำที่สื่อเรียกติดหูว่าเติ้ง
พร้อมกับปิดตำนาน สี่สิบสอง ปี บนเส้นทางการเมืองของนายบรรหาร
แต่คติประจำตัวที่เขายึดถือเสมอมาคือต้องมีสัจจะกระตันยู
ไม่มีวันเสื่อมคลายในประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปอีกนาน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน